บอกเลยว่าโดนัทนะคะพัทรพล

แต่ว่าเขามีงานง้องอนกับโบเมลดา

ความรักคู่นี้นะคะพักหนึ่งก็สนิทกันนะคะ

ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมครับ นะคะก็ยังไงก็ยังเป็นเพื่อนกันแหละเนาะแต่คือคู่นี้คือแบบเหมือนไปไปกลับสนิท on on off off นะคะ